ท่านผู้ชมครับมีเรื่องของแท็กซี่ไทยอีกแล้วนะครับ
แต่ว่าคราวนี้เนี่ยไปก่อเหตุไว้กับชาวต่างชาติ
แล้วบังเอิญเขาเป็นชาวต่างชาติที่เขามีชื่อเสียง โอ้โห
เขาก็โพสต์คลิปวีดีโอลงในสังคมออนไลน์ของเขา
เพื่อที่จะเล่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วก็เตือนเพื่อนร่วมชาติ

เนี่ยแท็กซี่สีชมพูคันนี้นะครับค่ะ
ผู้ที่โพสต์คลิปเอาไว้นะครับเป็นชาวเกาหลีใต้
ชื่อคิมอูรินะเขาเคยเป็นอดีตสไตลิสต์ของวงเกิร์ลกรุ๊ปชื่อดังด้วย
แล้วก็เป็นพิธีกรรายการทีวีชื่อดังของเกาหลีใต้ด้วยเนี่ยคนนี้ครับ
ก็เรื่องราวก็คือประมาณว่ามาเมืองไทยแล้วก็เรียกแท็กซี่
ก็เจอแท็กซี่สีชมพูคันหนึ่งนะครับ
เป็นแท็กซี่ที่พอเขาขึ้นไปแล้วนะ
แท็กซี่ ทะเบียนททหารหอหีบแปดสามเก้าเจ็ดกรุงเทพมหานคร
ขึ้นไปสิบนาทีเนี่ย 이거 봐. 손 들어봐.
คือวนไปวนมาไปไม่ถึงที่ที่บอกสักทีนึง
ถามว่าจะพาไปไหนก็ขอค่ารถเพิ่ม
พอเขาไม่ยอมไล่ลงจากรถ เอาไม้ ไล่ฟาดอีก อืม
ไม่ยอมกดมิเตอร์จะให้ เขาจ่ายแบบเหมา ใช่
แล้วก็พา วนไปวนมา เออ
เดี๋ยวดูคลิปเหตุการณ์หน่อยนะช่วงที่ เขาบันทึกเอาไว้ ค่ะ

ใช่ไหม ทำไมทำไมไม่กดเนี่ยแล้วหน้าชัดเจนเลยแท็กซี่คนนี้หน้าชัดเจนเลยว่าเป็นใครนะครับ ค่ะ
คือเขาก็เล่าว่าพยายามต่อรองราคาให้เขาจ่ายแบบเหมาจ่ายสองร้อยบาทหนึ่งร้อยห้าสิบบาทอะไรพวกเนี้ยนะครับ
แต่เขาไม่ยอมเขาจะให้กดมิเตอร์นะ จนแท็กซี่ไม่พอใจไล่ลงจากรถ
ตอนไล่ลงจากรถแล้วยังไปหยิบไม้ออกมาไล่ฟาดเขาด้วยอะ
ภาพที่ท่านเห็นเป็น ภาพนิ่งที่มีการถ่ายไว้ได้เนี่ยเห็นไหม ค่ะ
คือมาไล่ฟาดเขาด้วยนะครับก็เลยโพสต์คลิปที่เขาอัดบันทึกเอาไว้
เพื่อเตือนคนเกาหลีที่จะมาเที่ยวประเทศไทยให้ระวังการมาเที่ยวด้วย
เดี๋ยวจะเจอแท็กซี่แบบนี้โอ้โหคนมาแสดงความคิดเห็นเยอะแยะไปหมดนะครับ
เห็นแล้วมันก็นะ ไม่รู้จะว่ายังไงนะครับ
ล่าสุดครับทางด้านกรมการขนส่งทางบกนะครับ บอกว่าได้เห็นภาพคลิปจากสื่อสังคมออนไลน์แล้ว
รถแท็กซี่คันนี้นะครับเป็นแท็กซี่หมายเลขทะเบียนททหารหอหีบแปดสามเก้าเจ็ดกรุงเทพมหานคร
รับผู้โดยสารชาวเกาหลีมาระหว่างทางผู้โดยสารบอกว่าขับรถวนไปวนมาขอค่าโดยสารแบบเหมาจ่ายไม่ยอมกดมิเตอร์
พอตกลงกันไม่ได้เลยไล่เขาลงจากรถแล้วหยิบไม้จะไล่ฟาดทำร้ายผู้โดยสาร
กรมการขนส่งทางบกตรวจสอบแล้วนะครับพบว่าคนขับรถก็คือ นายสุรชาติอาจวงศา ได้รับใบอนุญาตเป็นผู้ขับรถทุกประเภทชนิดที่สอง
ตอนนี้ได้เรียกให้มาชี้แจงข้อเท็จจริงในวันพรุ่งนี้ พรุ่งนี้ต้องมาชี้แจงข้อเท็จจริงกับกรมการขนส่ง ทางบกค่ะ หรือเปล่า
เบื้องต้นจากพฤติกรรมตามที่เห็นก็คือมีความผิด
ตามพรบรถยนต์ พศสองพันห้าร้อยยี่สิบสองฐานไม่ส่งผู้โดยสารตามสถานที่ที่ตกลงกัน
มีโทษปรับไม่เกิน หนึ่งพัน บาท แล้วก็มีความผิดฐานแสดงกิริยาวาจาไม่สุภาพ
มีโทษ ปรับไม่ เกิน หนึ่งพันบาทเหมือนกันโดยจะ ลงโทษ ขั้นสูงสุด 정치력에서 용기를용기를 확실한느낌을 만듭니다.
แล้วก็จะรายงานผลการดำเนินการให้ทราบต่อไป อันนี้กรมการขนส่งทางบกท่านบอกมา
มันทำให้เสียหายเพราะว่าคนที่ไปแสดงความคิดเห็นเขาบอกว่า
แฟนคลับต้องไปช่วยเรียกช่วยโบกให้อันนี้ก็เป็นข่าวดังมาก่อนแล้ว